อีกหนึ่งคดีที่หลายคนให้ความสนใจนะคะสำหรับนายจ้างที่ชื่อว่าหญิงไก่
ที่มีการแจ้งความลูกจ้าง ห้า ราย บอกว่า
มีการลักทรัพย์มูลค่าเนี่ยหลายล้านบาทเลยทีเดียวแต่ว่า
หลังจากนั้นก็เริ่มมีข้อมูลออกมาเรื่อยถึงความไม่ชอบมาพากล
ล่าสุดค่ะตำรวจกองบังคับการปราบรามก็อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
พันธุ์ตำรวจเอกชาคริสสวัสดีรองผู้บังคับการกองปราบราม
กล่าวถึงความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับนางมนตายกรัตนการหรือว่าหญิงไก่
ฐานแจ้งความเท็จเพื่อให้ดำเนินคดีกับคนรับใช้จำนวนห้าคน
โดยพันธุ์ตำรวจเอกชาคริสบอกว่าระหว่างนี้
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อขอสารอนุมัติหมายค้นก็คาดว่าน่าจะสามารถเข้าตรวจค้นห้องพักของหญิงไก่
ที่อยู่ย่านประชาชื่นได้วันพรุ่งนี้ค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าเจ้าของห้องไม่ให้ความร่วมมือ ก็จำเป็นต้องประสานกับนิติบุคคลของอาคารให้ดำเนินการให้
ก่อนที่จะสรุปพยานหลักฐานว่าจะดำเนินคดีกับหญิงไก่ฐานแจ้งความเท็จหรือไม่
ส่วนกรณีที่หญิงไก่ใช้คำแทนตัวว่าคุณหญิง
ตำรวจไปตรวจสอบมาแล้วนะคะก็พบว่าหญิงไก่เนี่ย
ไม่ได้มีรายชื่อในการได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้เป็นคุณหญิงแต่อย่างใดค่ะ
มีเพียงแค่ว่าให้คนรับใช้เรียกตัวเองว่าคุณหญิงจนทำให้คนอื่นเข้าใจผิด
โดยคดีนี้ที่เป็นเรื่องเป็นราวกันก็สืบเนื่องมาจากที่นายสงการอัจฉริยทรัพย์
ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์
พานางสาวประภาวันใจกล้าอายุ สิบเก้า ปี เข้าร้องกองปราบปราม
เพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็แจ้งความกลับ
กรณีที่ครอบครัวถูกหญิงไก่แจ้งความดำเนินคดีฐานลักทรัพย์ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีผู้เสียหายอีกหลายรายที่เข้าให้ข้อมูลกับกองปราบราม

หลังถูกแจ้งความกล่าวหาว่าลักทรัพย์ทั้งที่ไม่เป็นความจริง